เอาล่ะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มิถุนายน รู้แล้วว่า สิบสาม คนหายไป
หน่วยงานต่างเริ่มเดินทางมาที่ถ้ำหลวง
แล้วปฏิบัติการในการค้นหา สิบสาม ชีวิตตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน
วันนี้ต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสเหลือเกิน
ฝนตกหนักทุกวันตลอดทั้งวันน้ำท่วมสูง
ซิลก็ถึงขั้นหัวร้างข้างแตกกัน
ไปติดตามกันหน่อยนะคะว่าสี่วันนี้
ทีมงานเจ้าหน้าที่เขาต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างค่ะ
เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน

ที่เพิ่งเดินทางมาถึงเชียงรายไม่กี่ชั่วโมง

ก่อนเดินเข้าจุดดำน้ำและลงดำสำรวจ

เพื่อเจาะโครนขวางปากถ้ำจนสำเร็จ
พบว่าภายในถ้ำมีลักษณะสลับซับซ้อน

แต่ไม่พบตัวผู้สูญหาย

ก็นำเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจหาป่าปล่อง

ปรากฏพบปล่องจึงโยนอาหารและขนมลงไป

รวมถึงให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ สี่สิบ นายเดิน
ไปหาจุดปิดกั้นน้ำฝั่งดอยผาหมี

พร้อมกับชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทาง

เพื่อนำอุปกรณ์ทั้งหมดไปในคราวเดียว
ไม่ย้อนกลับออกมาจนกว่าจะถึงที่หมาย

มีเชือกต่อระยะเชือกช่วยชีวิต

ก็สามารถช่วยเหลือได้ทันที

พร้อมเข้าพบผู้ปกครองเพื่อให้กำลังใจ

และเป็นน้ำโครนดำน้ำยากลำบาก

จากนั้นก็ระดมเครื่องปั่นไฟ

ปกรณ์ประจำจุดแล้วแต่ในถ้ำน้ำท่วมและขุ่น
จึงต้องรอให้ฝนหยุดตกและชะลอภารกิจก่อน
รอสูบน้ำออกจึงสามารถเดินหน้าค้นหา
มุ่งหน้าไปพัทยาบีชตามเป้าหมาย
จากหน่วยซิลแล้วยังมีเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
แบ่งกำลังสองชุด โดยหนึ่งชุดตามหน่วยซิลเข้าถ้ำ
ส่วนอีกหนึ่งชุดเดินเท้าร่วมกับชุดสำรวจของตำรวจต่อชด.
ไปสำรวจภูเขาเหนือถ้ำหาปล่องเพื่อโรยตัวเข้าไป
หลังมีรายงานว่าเมื่อวานนี้พบปล่องเหนือถ้ำ
แต่จากการสำรวจเป็นหลุมยุบสองหลุมจึงเดินหน้าสำรวจต่อ

เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญสภาพฝนตกต่อเนื่องเป็นอุปสรรคต่อการค้นหา
ระดับน้ำในถ้ำเพิ่มขึ้นบริเวณหน้าถ้ำ
เร่งลำเลียงชุดสูบน้ำแรงดันสูงมาติดตั้ง

ขณะที่หน่วยซิลยังคงปักหลักอยู่ภายในถ้ำตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
และมีการจัดกำลังชุดใหม่เข้าไปสมทบ
ตอนนี้รวมแล้วกว่า สามสิบ นาย

เดี๋ยววันนี้ต้องทำมากขึ้นกว่าเดิม

ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยอมรับว่า

เนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมง

แต่ปริมาณน้ำก็ยังเอ่อสูง
แต่ยังคงเดินหน้าสูบน้ำอย่างเต็มที่

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ต่อชดทหารและอาสาสมัคร

แต่ทั้งหมดก็เป็นปล่องตัน
เข้าสู่วันที่ ยี่สิบแปด ฝนตกต่อเนื่อง

นับเป็นอุปสรรคสำคัญในการค้นหา

หน่วยซิลยังไม่สามารถกลับเข้าไปในถ้ำได้

ขณะเครื่องสูบน้ำเริ่มเดินเครื่อง
แต่น้ำกลับดันขึ้นจนไหลเอ่อออกมา

จากกองทัพสหรัฐประจำภาคพื้น

โดยใช้ดาวเทียมสำรวจภาคพื้นธรณีวิทยา

หากพบกลุ่มเด็กเครื่องจะแสดงผลเป็นรูปคน

ตำรวจแห่งชาติเดินทางมาขอเสื้อผ้า

เข้าเพื่อให้รถของเจ้าหน้าที่ใช้
สัญจรได้อย่างสะดวก ขณะที่ศูนย์ประสานงานช่วย
เป็นการจัดระเบียบความเรียบร้อยให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานกันอย่างสะดวกยิ่งขึ้น
ส่วนผู้ที่ไม่มีบัตรไม่สามารถเข้าได้ ส่วนปากทางเข้าถ้ำเจ้าหน้าที่ได้นำกรวยยางมาวางไว้
พร้อมปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเด็ดขาด
สรุปแล้วใน สี่ วัน ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน การค้นหา สิบสาม ชีวิต เต็มไปด้วยอุปสรรค
แต่เจ้าหน้าที่เพิ่มกำลังทุกช่องทางในการค้นหาอย่างเต็มกำลัง
ด้วยความหวังว่าจะช่วยผู้สูญหายทุกคนออกมาให้ได้